สำหรับผลการชนะสูตรรอบแรก
ของที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ

ให้กับทางคุณแม่ได้รับทราบเรียบร้อยแล้วด้วย

เพราะว่าผลการชนะสูตรพลิกศพของแตงโม
ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
เสร็จสมบูรณ์แล้วเขาก็มีการส่งมอบนะ
ส่งมอบเป็นรายงานการตรวจทั้งหมดแบบเป็นทางการเลย
ให้กับทางพนักงานสอบสวนสพเมืองนนทบุรี

เพราะไม่เสร็จนะจะปล่อยร่างออกไม่ได้

ปล่อยร่างออกไปประกอบพิธี
หรือว่าจะไปชนะสูตรรอบสองไม่ได้

แล้วการชนะสูตรรอบสองคือไม่ใช่การชนะสูตรแบบเริ่มนับหนึ่งใหม่ไงคะ

แต่ทีนี้คุณผู้ชมดูเรื่องของผลการชนะสูตรรอบแรกก่อน
ที่ส่งมอบให้กับพนักงานสอบสวนแล้ว
จริงส่งมอบไปตั้งแต่เมื่อวันซืนสิบสี่มีนาคม
ส่งมอบให้หลังจากที่ทีมแพทย์นิติเวชตำรวจเนี่ย
มีการชี้แจงผลชนะสูตรให้กับทางแม่
แล้ววันนั้นที่ไปเนี่ยก็มีทนายเดชาทนายกฤษณะเนี่ยนะคะได้รับฟัง
ดังนั้นในส่วนของสถาบันนิติเวชตำรวจ
เสร็จสิ้นทุกอย่างแล้วแล้วก็มีการรายงานด้วยนะคะ
บอกว่าการฟังคำชี้แจงของทางทีมแพทย์ของทางคุณแม่
คุณแม่ก็เน้นซักถามประเด็นเรื่องเกี่ยวกับการทำร้ายร่างกายนะ
เพราะอะไรทุกอย่างที่มันเคยพูดกันในโซเชียลเนี่ย
คุณแม่เอามาถามให้สิ้นสงสัยทั้งหมดเลย
อย่างเรื่องของการตรวจพวกบาดแผลที่หัว
ที่หน้าที่ช่องปาก

แล้วทางทีมแพทย์ที่ผ่าพิสูจน์
ก็มีการเอาภาพให้คุณแม่ดูเลย
ที่ศีรษะที่ใบหน้าของคุณตังโม
ให้ทั้งคุณแม่ให้ทั้งทนายความดูด้วย
ใบหน้าช่องปากทั้งหมดเลย
ดังนั้นประเด็นที่บอกว่าฟันหักฟันหักหรือเปล่า
อันนี้คุณแม่เห็นกับตาเลยว่าฟันของลูกเนี่ยยังอยู่ครบ
ว่าตรงรากฟันมันไม่ได้มีรอยหัก
ไม่ใช่ว่าแบบฟันหักแล้วก็เอาฟันมาใส่มาวางไว้
ฟันหักถูกถอนออกใหม่หรือเปล่าใส่ฟันใหม่หรือเปล่า
เป็นการตบตาในคดีหรือเปล่า

ใช่ค่ะส่วนเรื่องของกระโหลกศีรษะเรื่องของใบหน้า
กระดูกทุกบริเวณในส่วนนี้นะ
คุณแม่ก็ดูดูภาพพิจารณาอย่างละเอียดเหมือนกัน
ไม่มีรอยแยกไม่มีรอยแตก
ดังนั้นประเด็นที่อาจจะเคยตั้งข้อสงสัยว่ามีการทำร้ายร่างกายหรือเปล่า
ตรงนี้ของคุณแม่บอกว่าแม่สิ้นข้อสงสัย
ในผลชนะสูตรของแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะคะ